ถ้านึกย้อนไปในวัยเด็กตอนอายุสิบ

ตีแบต สิบห้าเหรอเป็นสาวลำ

แวมด้วย นั่นแหละคือผมมันนึกไม่ออกหรอกตอน

พอหนึ่งขวบปุ๊บสี่สิบเลย

ฟังฟังฟังเพลงพิเศษ อ๋อ ทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอนสิบ กำลังเป็นหนุ่ม
ตอนที่ฉันมีแฟนคนแรก
หวานชื่นนะมันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
เด็กสิบห้าแต่ว่าไปเรียนตัดผม
แล้วตอนนี้เขากลายเป็นเจ้าของร้านตัดผม
อายุน้อยร้อยล้านตัวจริงเสียงจริงเลยนะเนี่ย
ไปดูกันครับที่ร้านตัดผม
เดี๋ยวไม่รู้เลยเนี่ยว่าร้านเขาชื่ออะไรเอาดี
ก็มันเป็นภาษาอังกฤษเราก็ต้องพูดด้วยสำเนียงเขา

เจ็ดครับกาญจนวนิษฐ์
ตำบลคอหงษ์อำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ

ก็เหมือนกันขนาดนี้

แฝดหน้ามนต์สองคนนี้สุดยอดนะ
เป็นสุดยอดฝีมือของช่างตัดผมจริงด้วยวัยเพียงแค่สิบห้าปีเท่านั้นเอง
คนหนึ่งเขาชื่อว่ากรพัฒน์หรือว่าน้องแต้ม
ส่วนอีกคนนึงก็คือกรฤทธิ์
หรือว่าน้องเติ้ลใช่ไหม น้องกรกิจ
กรกฤษนะหรือว่าน้องเติ้ลถ้าอ่านผิดขออภัย
ยังไงซะสองคนหน้าตาอ่อนแบบนี้นะฮะ
ฝีมือเนี่ยสุดยอดไม่ธรรมดา
ทั้งสองคนเนี่ยบอกเลยว่าไปเรียนมานะถึงมีฝีมือมากขนาดนี้
ทั้งกรพัฒน์แล้วก็กรฤทธิ์นะครับ
คือแม้จะเปิดร้านได้เพียงแค่เจ็ดเดือน

เพราะว่าฝีมือการตัดผมไม่ธรรมดา
ค่ะ แล้วที่มาที่ไปของร้านเขาเนี่ยนะเพราะว่าเขามี
ความอยากรู้อยากเห็นอยากจะเรียนเป็นช่างตัดผม คือที่มาที่ไปเอาจ
จริงนะผมว่าต้องลองฟังจากแม่ของเขาบอกมา
ว่าทำไมทำไมถึงได้มาเป็นช่างตัดผม
แบบนี้แหละครับ คือครั้งแรกก็คือพาน้องไปตัดผมไงคะน้องผมยาว แล้วพอเสร็จแล้วน้องพาไปที่ร้านแล้วก็ไปเจอช่างที่เขาเก่งเขาตัดผมได้เร็วมากห้านาทีประมาณห้า ห้าถึงสิบนาทีเสร็จ
เขาก็เลยชอบแล้วก็เลยบอกว่าม้าผมอยากตัดผมอย่างนี้จังเลยอยากเรียนตัดผมเพราะว่ารายได้ดีอยากทำอาชีพอิสระเนี่ยค่ะนี่คือจุดเริ่มต้นของน้อง นี่เป็น
เด็กเขามีความคิดอยากจะมีอาชีพ
เด็กแล้วคุณคิดได้ตอนไหนคะ

ได้เหมือนกันใบตองพูดแล้วน้ำตาจีไหล

แล้วก็น้องเขาก็ได้รับการส่งเสริมที่ดีจากครอบครัว
ไปฝึกไปเรียนในการตัดผมอยู่หนึ่งปี
สุดท้ายนะครับคุณผู้ชมครับก็มีความสามารถแบบนี้
แล้วเขาเริ่มต้นตอนไปเรียนสักประมาณอายุสิบเอ็ดปีได้นะ

นาขึ้นมาเรื่อยน้องแต้มกับน้องเติ้ลเนี่ยนะครับ
แล้วก็ฝีไม้ลายมือก็อย่างที่เห็นแล้วฮะ
มีลูกค้าติดอกติดใจกันเป็นแถวแล้วก็สร้างรายได้เป็นอย่างดี
คุณลองคิดดูซิว่าเขาสามารถสร้างรายได้ต่อเดือนสักเท่าไหร่กับการตัดผมแบบนี้
บอกเลยว่าเป็นหมื่นเดือนหนึ่งนะ
เด็กอายุสิบห้าหาเงินได้เป็นหมื่น
เดือนละหมื่นนะครับเป็นหมื่นนั่นคือเบสิกเบสิกเขานะครับ
เห็นแบบนี้กันแล้วก็อยากจะชื่นชมปรบมือให้กับน้องเขา
แล้วใครอยากจะไปลองดูว่าเอ๊ะฝีมือน้องเขาเนี่ยแน่จริงขนาดไหน
ไปกันได้นะครับที่ร้านนี้ครับแต้มแอนเติ้ลบาร์เบอร์ทิสนะครับ
ชุมชนคอหงหกซอยเจ็ดถนนกาญจนวนิชตำบลคอหงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
สงขลาไปกันเลยพ่อแม่พี่น้อง ครับ
สุดยอดนะได้ผมเท่แล้วก็ได้ไปเห็นความสามารถของน้องอยู่สิ
คือจริงต้องบอกว่าดีมากเลยนะคะที่น้องเขารู้ว่าตัวเองชอบอะไรตั้งแต่เด็ก
แล้วก็ผู้ปกครองครอบครัวให้การสนับสนุน
จริงผู้ปกครองเนี่ยพื้นฐานครอบครัวนี่สำคัญนะว่าดูว่าน้องเขาชอบอะไรถนัดอะไรแล้วก็สนับสนุน
ส่งเสริมให้ถูกทางคุณเห็นไหมน้องเขาก็ใช้เวลาว่างจากการเรียนหนังสือ
มาตัดผมซึ่งมันเป็นแบบความภาคภูมิใจนะถ้าเกิดเราหาเงินได้ถูกไหม
ใช่แล้วก็เป็นทักษะเป็นวิชาชีพติดตัว คุณเป็นอะไร?

เฮ้ยโถเอ้ยผมหงอกใช่ไหม

เดี๋ยวยังไงไปร้านของน้องเขาอยู่สงขลา
ปล่อยให้ทักอีกทีเดี๋ยวก็ทักว่ามีหงมีเหาอยู่บนหัว